ตอนนี้ประมาณเจ็ดล้านห้ามั้ง
หนูไม่ได้เงินเลย สักบาทเดียว

เหมือนตอนนั้นแบบหนังเรื่องโหมโรงอะค่ะ

เฮ้ยชอบมากเลยอยากเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ที่โรงเรียนเขามีแบบสอนดนตรีไทย
แล้วก็จะมี ห้องดนตรีให้แบบว่าให้เด็กเข้าไปเล่นได้เลย
เราก็เลยแบบอยากเล่นก็เลยไปให้อาจารย์สอนที่โรงเรียน
ก็จะคล้ายๆเด็กทั่วไปที่เราเล่นดนตรี
แล้วเราก็จะแบบอุ้ยเบื่อชิ้นนี้แล้วอยากไปลองชิ้นอื่น
บวกกับตั้งแต่เด็กจนโตจะเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่นมาก
มากๆค่ะแล้วเราก็จะชอบเพลงประกอบการ์ตูน
เราฟังก็แบบทำไมเพลงนี้มันสนุกจังเลยแบบมันเป็นเพราะกลอง
ก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากเรียน
บวกกับตอนนั้นพี่สาวที่เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องอะค่ะ
ไปเรียนกลองอยู่พอดีก็เลยแบบบอกพ่อว่าโอ๊ยอยากไปเรียนด้วย

จริงจังตอนที่จะเข้ามหาลัยเนี่ยแหละค่ะ
นอกนั้นคือไม่เคยจริงจังมาก่อนเลย
เพราะว่ามันจะต้องใช้สอบเข้ามันเป็นชีวิตเราอนาคต

ก็เลยรู้สึกว่าต้องต้องจริงจัง
จริงมองตัวเองอย่างแรกค่ะว่า
เราทำมันได้ดีแค่ไหน แล้วเราอยู่กับมัน

คุณพ่อบอกไว้ว่าถ้าเกิดเราชอบสิ่งสิ่งไหน
ทำมันแล้วเบื่อน้อยที่สุดเหนื่อยน้อยที่สุดนะคะ
ก็คือสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่เราควรจะทำมันเป็นอาชีพไปเลย
ตีได้เต็มเพลงเป็นเพลงบางระจันเนี่ยแหละค่ะ
จริงๆคือไม่ได้ตีได้ถึงเทคนิคขนาดที่เป็นในคลิปนะคะ
ตอนเด็กๆก็จะตีแค่จังหวะง่ายๆ

อาจารย์ให้โชว์เป็นเพลงแรกๆด้วยไหมคะ?
น่าจะประมาณม หกเข้าปีหนึ่งอายุน่าจะประมาณ สิบแปด
เพลงแรกเป็นเพลงการ์ตูนค่ะ

อันนั้นก็คือเราไม่เคยทำแบบ drum cover จริงจังขนาดนั้นมาก่อน
ตอนนั้นพี่ที่เขาทำ drum cover เหมือนกัน

อันนี้ก็คือตานได้รับโอกาสจากที่นี่เลยค่ะ

พอพี่เขาลงไปปุ๊บก็มีคนเข้ามาดูเยอะมาก

ก็รู้สึกโอ้ ภูมิใจ
เพลงเต่างอยเนี่ยแหละค่ะที่เพิ่งทำลงไป
เป็นจังหวะที่เราแบบไม่เคยไม่คุ้นเคยด้วย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จังหวะลูกทุ่งเป็นจังหวะที่ตียาก
นอกจากจะตีให้โน้ตได้แล้วอะค่ะ
ตีให้ feel ได้ก็ยิ่งยากยิ่งกว่า

ไอดอล เลือกพี่ชัดแล้วกันค่ะ
เพราะว่าคือตอนเด็กเวลาเราจะเรียนเพลงอะไร
แล้วปกติเวลาฟังฟังเพลงก็จะรู้สึกว่า
เฮ้ยกลองเท่แต่เราไม่เคยไปขนขวายชื่อมือกลองเลย

คนหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าก็พี่ชัดก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยาก battle ด้วยค่ะ
เรื่องคอมเมนต์นะคะ อยากบอกไว้เลยว่า
ถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบในผลงานตัวเองแล้วอะ
แล้วที่สิ่งที่เราทำไปมันไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร

คอมเมนต์ไหนมาติอย่างมีเหตุผลเรารับฟัง
ส่วนคอนเทนต์ไหนมาโหตีไม่เห็นเหมือนเลย
แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะตีไม่เหมือน
เราก็ไม่ต้องสนใจคนที่เขาบอกว่าตีไม่เหมือน
แต่ว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาป่วนแบบว่าไม่มีเหตุผลเลย
ไม่ต้องไปแคร์คอมเมนต์ที่เราไม่ชอบอะค่ะ
หรือถ้าเราทนไม่ไหวจริงๆก็กดซ่อนก็ได้กดลบก็ได้กดรายงานก็ได้แล้วแต่เราเพราะเราเป็นเจ้าของช่อง บางงานไม้หลุดก็ใช้มือ
แค่เฉพาะช่วงช่วงที่ไม้มันหลุด
บางทีไม้หักก็พลิกอีกด้านหนึ่งมาเล่น
หัว hi-hat หลุดก็ทำใจค่ะ แล้วก็ตีๆไป

เราก็บอกเขาว่าหนังสะแนแตกนะคะ
หัวกระเดื่องหลุดก็หันไปบอกว่าแบบ
หัวกระเดื่องหลุดแล้วนะทุกคนก็ตัดจบอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไปเล่นที่ประเทศญี่ปุ่น
อันนี้ก็คือได้ไปเล่นด้วยฝีมือตัวเอง
ตอนนั้นได้ไปเป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ

เขาก็จะคัดเด็กมาจากทั่วประเทศ

คนที่ได้เนี่ยก็จะได้มีโอกาสไปเล่นที่ประเทศญี่ปุ่น
ก็สำหรับน้องๆนะคะที่มีฝัน

หรือว่าเรื่องอาจจะไม่ใช่ดนตรีก็ได้
ถ้าน้องมีโอกาสในการทำความฝันของตัวเองนะ

แล้วก็ฝันให้ไกลแล้วก็ก็ไปให้สุดค่ะ